บอกว่าใกล้จะสิ้นปีแบบนี้แล้วนะคะเป็นธรรมเนียมมาก
จะมีโพลสำรวจหลายช่องทางคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าวงการบันเทิงก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนอยากรู้เรื่องราว
ในปีนี้เข้ามากันในหัวข้อที่สุดของวงการบันเทิง สองพัน
จะมีในเรื่องอะไรกันบ้างไปชมพร้อมกันค่ะ
เชื่อว่าสุดอยู่หลายเรื่องเลยแหละต้องพูดเลยนะฮะ
สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลค่ะเผยผลสำรวจหัวข้อที่สุดแห่งความบันเทิงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
จากกรณีศึกษาตัวอย่างประชาชนทุกสาขาอาชีพพันกว่าตัวอย่างค่ะ
ดำเนินโครงการระหว่างวันที่ สิบสอง ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
หมวดของดาราสาวที่ประชาชนชอบมากที่สุดแห่งปีห้าเก้าอันดับหนึ่งมาแรงเลย
เจ้าแม่อิทธิฤทธิ์มาเต็ม

โอ้โหสำเนียงได้ ได้ว่าเพี้ยน
นางเอกสาวแต้วนัทพรค่ะได้รับความนิยมสูงสุดถึงร้อยละห้า
ห่างแบบขาดลอยจากอันดับสองอย่างสาวยายาอุรัสยานะคะได้ไปร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ด นั่นเองค่ะ

ส่วนอันดับที่สามค่ะตกไปเป็นของน้องขวัญอุสามณี
ถึงแม้ว่าจะเจอมรสุมข่าวดราม่าปัญหาครอบครัว
แต่เธอก็ฝ่าฟันมาได้อย่างสวยสดงดงามได้ไปร้อยละ แปดจุดแปด ค่ะ
ต่อเนื่องกันที่อันดับสี่นะคะได้คะแนนความชื่นชอบจากแฟนๆร้อยละ เจ็ดจุด
นั่นก็คือนางเอกสาวผู้สร้างปรากฏการณ์พิษวาสกันทั้งเมืองนุ่นวรนุชนั่นเองค่ะ
และอันดับห้านะคะได้แก่ใหม่ดาวิกาค่ะกับความนิยมชมชอบของแฟน

งานนี้บอกได้เลยว่าข่าวดราม่าเกาเหลาข่าวเช้าข่าวเมาส์ทั้งหลาย
ทำอะไรสาวใหม่ไม่ได้จริงค่ะ
แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะรายชื่อที่คุณบอกมา
มาดูฝั่งดาราชายกันบ้างค่ะคุณค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอิทธิฤทธิ์เจ้าแม่นาคีจริงอย่างที่คุณว่านั่นแหละนะคะ ที่ส่งผลให้พระเอกของเรื่องเนี่ย
เคนภูมิขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่งนะคะดาราชายที่ประชาชนชอบมากที่สุดในปี สองพัน
ด้วยคะแนนความนิยมคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสี่ เท่ากับสาวแต้วเลย
ถึงแม้ว่าเรื่องนี้คนจะเมาส์กันเยอะว่าพระเอกเนี่ยซื้อบื้อซื้อบื้อแต่ก็ยังชอบ
ส่วนอันดับสองต้องบอกว่าสมกับเป็นพระเอกคู่จิ้นกับสาวยายาจริงนะคะ
เพราะว่าขนาดผลโพลเนี่ยยังติดอันดับเดียวกันเลยได้ไปร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะสำหรับณเดชน์คูกิมิยะ ค่ะ
ฝากพระเอกหนุ่มหน้าตีเจมมาปีนี้โชว์ฝีไม้ลายมือทางการแสดงเข้าตากรรมการได้ไปร้อยละ หกจุดแปด นะคะอยู่ในอันดับสี่ค่ะ
และสุดท้ายอันดับห้ากำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เข้าฉายให้ได้ชมความเกรียนกันส่งท้ายปีก็คือพระเอกหน้าหนวดของเรา

ถูกต้องนะคะสำหรับหนุ่มบอยปกรณ์ได้ไปร้อยละห้าจุดสี่ค่ะคุณ
ต่อกันที่ผลสำรวจความคิดเห็นดาราสาวที่เซ็กซี่มากที่สุดแห่งปีคุณว่าใครอันดับ
ดิฉันเหรอถ้าให้พูดถึงเนี่ยน้ำทะเลเดือดปุดนี่ไงคุณแม่
ขึ้นมาแล้วคุณแม่อ้ำนั่นเองนะคะไม่ต้องสืบเลย
ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง นี่คือกะไม่แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ใครเลยใช่ไหม
จริง ๆ คุณน้ำทะเลเดือดอย่างที่คุณว่านะคะ ก็การันตีได้จากทริปบิกินี่มาลดีฟสะเทือนเพิ่งผ่านมาสดๆ ร้อนๆ ค่ะ
ส่วนอันดับที่สองค่ะสงสัยจะเป็นผลพวงมาจากภาพยนตร์หรือไม่ก็เพราะว่าทำตาปรือจือปากมาเป็นเอกลักษณ์เลย
ก็ส่งให้ใหม่ดาวิกาค่ะติดโพสต์สาวเซ็กซี่ปีห้าเก้าด้วยเหมือนกันค่ะ
แซงหน้านางเอกสาวหุ่นเซ็กซี่อย่างปูปรายานะคะตามมาในอันดับที่สามผลสำรวจคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดหก ค่ะ
คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดหก และอันดับที่ห้าค่ะ

แฟนเทคะแนนให้กับคุณแม่ลูกหนึ่ง
แม่เป้ยปานวาดก็ติดโผล่เซ็กซี่นะจ๊ะ

ใช่ไปต่อกันที่ดารานุ่มกันบ้างค่ะ
งานนี้ต้องบอกว่าแปดแพ็คของพระเอกหนุ่มณเดชนคุกิมิยะเนี่ย

ยกให้เป็นดาราชายที่เซ็กซี่ที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
คิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดสาม นั่นเองค่ะ
แล้วเดี๋ยวปฏิทินเขาออกมาคู่กับยาย่าอีก
ไม่อยากจะคิดนะคะว่าจะฮอตมากกว่านี้ขนาดไหน
อันดับที่สองค่ะไม่ทิ้งห่างกันมากนะครับ
ว่าจะเป็นหน้าตาหุ่นล่ำนะคะหรือว่า
ผลสำรวจความคิดเห็นเนี่ยเทกันให้เลย
พี่เวียไอเวียเจ้า
สำเนียงคุณก็ไม่ได้พอๆกับดิฉัน

ถึงจะหอบช่อดอกมงดอกไม้ไปหาเบลล่า
แต่สาวทั่วบ้านทั่วเมืองก็ยัง

ดิฉันก็อยากไปซ้อนทงซ้อนท้ายเขาบ้างอะไรบ้างนะคะ

สงสัยว่าความขาวอมชมพูซ่อนรูปของหนุ่มมาริโอ

ยังตราตรึงอยู่นะคุณนมชมพู
นมชมพูประชาชนยังเทคะแนนให้อยู่

ติดโผล่มาเป็นอันดับที่สามค่ะ
ส่วนเคนภูมิก็ไม่หลุดจากโผล่นะคะ
ติดมาในอันดับที่สี่ได้มาร้อยละสิบจุดเจ็ดค่ะ

ได้มาร้อยละ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ

แต่ละคนไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยต้องบอกว่าเป็นที่สุดแห่งปีอย่างที่คุณว่าจริงๆแหละ ค่ะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ มากมายให้ติดตามกันค่ะ กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดทุกรายการดีๆ ค่ะ